กลับมาช่วงเวลาสำคัญที่เฮียตีจะออกสเต็ปโชว์ลีลาผัดเส้นขั้นเทพให้ดูกันแล้วล่ะ
บอกเลยว่าเฮียเนี่ยเขามีเทคนิคและกิมมิคที่ไม่เหมือนใครเลยทีเดียว
ลีลาจะเป็นยังไงไปชมกันเลยจ้า
อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญของการทำราดหน้าให้อร่อยเนี่ยก็คือการผัดเส้นครับผม
ถูกต้องถูกต้องใช่ไหมถูกต้องครับเทคนิคในการผัดเส้น

จัดไปครับผมโอเคอ่าผัดเส้นให้ดูหน่อย

ผัดไฟลุกนะครับระวังไฟด้วยนะครับ
ลีลาลีลาผัดผัดผัด

เคาะอย่างนี้เลยครับ ทุบจริงๆครับ ต้องเคาะเหรอ

ลูกค้าฟังดูแล้วหัวเราะตลกชอบใจ ไว้เรียก

เคาะกระทะให้เป็นจังหวะเนี่ยเขาไม่ได้เคาะกันเล่นๆนะจ๊ะ
เพราะนี่ถือเป็นอีกหนึ่งวิทยายุทธ์การวอร์มกระทะให้ร้อน
เฮียฝึกฝนจนค้นพบด้วยตัวเอง
และถ่ายทอดไปสู่ลูกน้องในร้านอีกด้วย

ก็โรยน้ำมัน ครับผม โรยน้ำมันนะครับ
โอ้โห อ๋อต้องให้ไฟลุกอย่างนี้เลยเหรอพี่ อย่างนี้เลยครับ
อย่างนี้เลยครับเส้นมันจะหอมควันไฟครับผม อ๋อ
คือเทคนิคเนี่ยไฟต้องแรงครับเส้นนี้ต้องรวดต้องเร็ว
ต้องเร็วครับผม เพื่อให้เส้นมันหอมควันไฟ
ใช่ถูกครับอ่านี่นะฮะใส่อันนี้น้ำมันหอย
หอยอ่า ไม่ใส่ซีอิ๊วนะครับใส่น้ำมันหอยแทน
ครับผมนะฮะต้องรวดเร็วไว้นะต้องไวครับไม่ไวเดี๋ยวไหม้ครับ
เดี๋ยวไหม้หมดนะฮะ
เป็นการให้จังหวะตัวเองด้วย ครับผมรอจังหวะไปกินกินไป
ครับได้แล้วครับเสร็จแล้วครับ อ่าตอนนี้กลิ่นเริ่มออกแล้ว
กลิ่นหอมมากแล้วอันนี้อะไรอะครับผมใส่หม้อเลยครับเสร็จแล้วครับ
นี่ผัดเรียบร้อยแล้วนะฮะเอาเส้นใส่หม้อไปเลย เพื่อเตรียม
ครับผมเพื่อเตรียมผัดแล้วเนี่ยนะฮะราดหน้าสูตรสี่สิบปี
ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละที่ทำให้อร่อยด้วยใช่ไหม เน้นคุณภาพครับผม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ เสร็จแล้วครับ เอาล่ะครับผม วันนี้
เยือนร้านนี้ทั้งทีมีเมนูอะไรแนะนำบ้าง ราดหน้าหมู
บะหมี่กรอบผัดซิ้วในประเทศไทยมีร้าน สี่สิบ ปีเจ้าเดียวครับ
บะหมี่กรอบผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊วมีอยู่ที่เดียวที่ สี่สิบ ปีเท่านั้นนะครับ
เคบะหมี่กรอบผัดซีอิ๊วกับราดหน้าหมู
สองที่เดี๋ยวไปรอนะจ๊ะทำให้กินเลยเชิญครับเชิญครับ.
ตอนนี้ก็พร้อมที่จะชิมนะครับมีสองเมนูตรงนี้เลยนะครับผมนี่ราดหน้ากับผัดซีอิ๊ว
น้ำมันด้วยแล้วก็ไฟแรงด้วยแล้วก็ต้องพรมน้ำด้วยเพื่อจะให้เส้นพอดี หอม ถูก ครับผม หอมเลยครับอ๋อไม่งั้นมันจะแห้งเกินไปเนอะใช่ ไหมอะชิมเลยแล้วกัน
ผม ตำนานเส้นเลยครับผมผมเนี่ย โห เส้นมันไม่เละเลยเนอะ
ไม่เละครับผมเส้นเป็นเส้น เป็นเส้นเลยมันลวดล้วนเป็นเส้น
เส้นแล้วก็มันมีความหอมของการลมควัน ใช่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
ต้องครับผมเซตกันพอดีครับ หมูเป็นไงครับ หมูนุ่มมาก
นุ่มนะครับผม ครับผม หมูนุ่มมากจริงจริงนะครับผมมีกลิ่นหอมของเต้าเจี้ยวเบา
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ครับผม นี่นะฮะราดหน้าเรียบร้อยแล้ว
ลองมาดูผัดซีอิ๊วกันบ้างนะฮะ ตัวนี้สุดยอดนะแนะนำนะฮะที่อื่นไม่มีนะคุณอ๊อฟ
มีที่เดียว มีที่นี่ที่เดียว สี่สิบ ปีเท่านั้นบะหมี่กรอบผัดซีอิ๊วครับผม
เป็นคนคิดเมนูนี้ผมครับคิดเองเหรอครับผมนึกอะไรขึ้นมาถึงเอาหมี่กรอบมาผัดซีอิ๊ว
ทั่วไปเนี่ยนะฮะเขาไม่กล้าทำ ครับ เราต้องกล้าในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่กล้าทำ
อ พอทำปุ๊บปรากฏว่าคนทานเยอะมาก แล้วก็กลายเป็นเมนูเด็ด ครับผม
เมนูดังของที่ศาลเจ้าพ่อเสือเลยครับผมเอาเป็นไงครับคุณอ๊อฟ
ลองทานแล้วเป็นไงครับ ข้อหนึ่งฮะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติม ครับ
ถูกต้องครับ ถูกครับ ครับผมเพราะมีรสชาติที่เติมให้แล้ว เสร็จสรรพเข้มข้นอยู่แล้ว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
หมูหมูเหมือนกัน หมูเหมือนกันครับหมูนี่นุ่มมากครับผม

อย่างหนึ่งที่แตกต่างสองเมนูนี้ก็คือว่าความหอมที่ไม่เหมือนกัน
ถูกต้องครับผม ละมุนละมุนใช่ครับ อันนี้จะหอมแบบละมุนละมุน
อันนี้จะหอมแบบ อวน อ่า อันนี้แบบอบอวน มันอบอวน

เฮียขายมากี่ปีแล้วสำหรับร้านนี้ อ่าร้านนี้ผมขายมายี่สิบกว่าปี
แต่ผมขายที่อื่นมาประมาณหกสิบกว่าปีรุ่น พ่อนะครับเบ็ดเสร็จ
พอใจหรือยังกับรายได้ที่ได้ในวันนี้ ผมแฮปปี้นะครับ
ปี้แล้วนะ happy แล้วครับแต่ทุกวันนี้เนี่ยผมก็ ยินดีสอน
สูตรหมักหมู สอนวิธีผัดวิธีทำให้กับลูกศิษย์
ก็คือเราพอใจแล้วกับในร้านของเราเราขายได้พอเลี้ยงดูตัวเองได้แล้ว
ครับผมเราก็ถ่ายทอดความรู้อย่างนี้ให้คนอื่นมีอาชีพต่อ
ถูกครับ ใช่ไหมครับผม ถูกต้อง สอนไปกี่คนแล้ว
สามร้อยกว่าคนครับ ใช่ครับผม สามร้อยคนเลยเหรอ สร้างอาชีพให้คนกว่าสามร้อยคน
สามร้อยคนครับ ก็มีให้ลูกศิษย์ตอนนี้มียี่สิบกว่าคนครับ เขาไปเปิดร้านแข่งกับเราไหม
ที่ไปเปิดร้านจริงจริงจัง ครับผมใช้สูตรราดหน้าสูตร สามสิบเก้า ปี
อ้าวไม่ให้สี่สิบ ไม่ให้สี่สิบ สี่สิบเพราะจดลิขสิทธิ์ครับ อ๋อ
ก็ให้ลูกศิษย์ใช้ได้แค่สามสิบเก้าปีครับ ถ้าเกิดว่าร้านไหนเขียนว่าราดหน้าสูตรสามสิบเก้าปี
นั่นคือมาจาก ลูกศิษย์ของเฮียทั้งนั้นเลย เหมือนกันทุกอย่าง ลูกศิษย์ ใช่ครับผม
เหมือนกันทุกอย่าง เหมือนกันครับการันตี อร่อยเหมือนกัน อ่าถ้าอยากอยากอยากเรียนกับเฮีย
เฮียรับสอนที่ไหน ที่ร้านเลยเหรอ มาเรียนได้ที่ร้านเลยครับผม ครับผม
ยินดีฮะสอนสูตรให้ ฟรีครับไม่เอาอะไรเลย ฟรีด้วยเหรอ
ใครสนใจจะเป็นเจ้าของกิจการนะครับผม ราดหน้า ยินดีครับยินดี
เรียนกับเฮียได้นะครับผมอะตอนนี้แค่อยากกินก่อนแล้วกัน ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อยากกินมายังไงร้านอยู่ไหน เราอยู่ถนนตะนาว ครับผม นะครับ
จากสี่แยกคอกวัวเราวิ่งตรงมาเลย วัดมหันมาถึงศาลเจ้าพ่อเสือ
ครับเลยขึ้นมาอีกแปดห้องก็จะเห็นร้านราดหน้ายอดผักสู่สี่สิบปี
ติดกับถนนเลยครับ ติดกับถนนเลยนะครับโอเควันนี้ขอบคุณเฮียมากเลยครับ
ครับ ผมครับผมครับผมสวัสดีครับครับ ครับอ้าว

สำหรับการร่วมสนุกกับกิจกรรมประจำเดือนกันยายนในหัวข้อ
กินก๋วยเตี๋ยวท่าไหนอร่อยที่สุด
จะได้บัตรส่วนลดรับประทานอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ จากภัตตาคารอาหารเกาหลียูเรกวานไปเลยจ้า
ร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่ หนึ่ง กันยายน ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพัน
อ้าวรีบๆมาเล่นเยอะๆล่ะอยากแจกจ้าอยากแจก